โอ้ไม่มีแล้วขยันไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ตอนนี้
เมื่อเวลาเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมาย
จากเมื่อเวลาเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมาย
จากเมื่อเวลาเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมาย
จากเมื่อเวลาเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมาย
จากเมื่อเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมาย

จากเมื่อเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมาย
จากเมื่อเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมาย
จากเมื่อเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมาย

จากเมื่อเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมาย